มันก็มีคำถามว่าเพราะเกมหรือเปล่า

ซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกใช่ไหม
มันคงจะมีองค์ประกอบอย่างอื่นมาบวกมากระตุ้นด้วยกันหรือเปล่า
งั้นคนเล่นเกมนี่ก็เป็นอย่างนี้หมดเลย
ถึงบอกว่าถ้ามันเป็นเพราะเกมจริงโอ้โหป่านนี้นักฆ่าบ้านเราคงมีเยอะมากเลยนะคะ
ถ้าเป็นเพราะเกมจริงเนี่ยผมเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้ว

ท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับนักกีฬาอีสปอร์ตนะฮะก็คือ
โรแกนมาตินนี่น้องอายุสิบเก้าปี
ใครบอกเล่นกงเล่นเกมได้เรื่องหรือเปล่า

อย่างเดียวแล้วไม่เรียนหนังสือนะเขาต้องเรียนหนังสือควบคู่ไปด้วยนะครับ

อ่าเนี่ยอย่างพี่โรแกนเนี่ยเขาก็ต้องฝ่าฟันมาฝึกฝนมานะ
กว่าจะเป็นทีมชาติไทยอย่างนี้ได้
โรแกนบอกตกใจมากเห็นข่าวเด็กสิบสี่ที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้
แล้วแต่งตัวคล้ายกับตัวละครในเกมแล้วไปก่อเหตุ
โรแกนบอกตัวเขาเองเนี่ยชอบเล่นเกมตั้งแต่อายุแปดเก้าขวบ

จนอายุสิบสองพ่อกับแม่บอกเอ้าชอบนักใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจัดระเบียบให้เลยก็แล้วกัน
กำหนดเวลาเลยแต่ละวันเนี่ยจะเล่นได้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
เล่นเกมเสร็จ ลูกต้องไปเล่นกีฬา ต้องไปเล่นกับเพื่อน
ต้องอยู่กับครอบครัวต้องใช้ชีวิตจริงด้วย
ค่ะ ต้องแยกให้ออกระหว่างชีวิตของคนที่เป็นความเป็นจริงกับการเล่นเกม อื
ไม่งั้นเดี๋ยวชีวิตจริงกับชีวิตเกมเนี่ยมันมันแยกกันไม่ได้
ส่วนตัวนะฮะน้องโรแกนมองว่าหากมองจากพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเด็กชายวัยสิบสี่
การแต่งกายท่าทางต่างมันคล้ายในเกมมาก
แต่เนื้อเรื่องในเกมเนี่ยที่น้องเขาแต่งกายเหมือนเนี่ย
มันเน้นเรื่องการเอาตัวรอดมากกว่าไม่ใช่ไปไล่ยิงคนตาย
เกมนี้ต้องเล่นเป็นกลุ่มด้วยต้องใช้สมองในการเล่นไม่ใช่ใช้ความรุนแรงอย่างเดียว
ก็เลยตั้งใจแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะจนติดทีมชาติ
และไม่อยากให้มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กวัยสิบสี่เป็นปัญหาจากเกมทั้งหมด
ลืมไปว่าแบบเรามีชีวิตที่มันไม่ใช่แค่เกม
เรามีชีวิตนอกจากเกมด้วย

ผมมองว่ามันมันหลายปัจจัยมากกว่าอาจจะมีส่วนครับ
มันก็ต้องผมมองว่ามันมีส่วนได้อยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่เหตุหลักแล้วก็ไม่ใช่ปัจจัยหลัก
คุณพบนะครับบอกว่าลูกค้าที่ร้านก็เป็นเด็กทั่วไปนี่แหละ
มาเล่นเกมกันมาเป็นกลุ่มก็มี มีคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกมาเล่นเกมด้วยกันก็มี
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังคมเนี่ยโยนปัญหามาที่นี่ว่าเป็นเด็กติดเกม
แล้วไปก่อความรุนแรงนะเพราะทุกวันนี้เนี่ย
สามารถสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับตัวเองได้
ถ้าเราสมัยโบราณใช่ป่ะครับเต้นกินลำกินนี่คืออาชีพนักแสดงที่คนโบราณปู่ย่าตายายบอกว่ายายายา
แต่ปัจจุบันนี้ทำไมทุกคนถึงอยากเป็นดาราครับ
แต่ทุกวันนี้ดูดูมูลค่าของน้องเขาสิครับ ดูมูลค่าของการย้ายทีมของเขาสิครับ
จะไปโทษเกมทั้งหมดมันก็จะไม่ได้เนาะถ้าอย่างนั้นผมจะมองย้อนกลับไปว่าทำไมน้องอายุสิบสี่หาปืนได้ง่ายจัง
มันก็จะเป็นอีกอีกหนึ่งช่องทางหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราจะมาหาจุดบอดหรือเราจะมาหาข้อเสียเนี่ย
เพราะว่า มันมันคงมันคงไปหาไม่ได้แล้วอะครับ
เอาเป็นว่าถ้าน้องชอบเล่นเกมจริงก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูและตัวเองก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วย

แบ่งเวลาโลกในเกมกับโลกแห่งชีวิตจริงเนี่ยคุณต้องแยกแยกกันให้ได้
ไม่เพราะหน้าที่หลักของนักเรียนในวัยนี้คือมันต้องเรียนหนังสือไงคะ